ไปดูของคุณน้ำฝนกันก่อนดีกว่าไหม

ก่อนหน้านี้เราเห็นเธอท้องโต

อันนี้เป็นคุณแม่เป็นท้องแรกนะแต่ว่าก็ดูดีมากเลยสำหรับคุณน้ำฝน
ถือว่าน้ำหนักลงได้เร็วมากมากนะคะแม้ว่าเธอเองจะเป็นคุณแม่ป้ายแดงได้ไม่นานค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าดีกรีความแซ่บก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยค่ะ
เห็นได้จากภาพอวดหุ่นแซ่บผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะที่ได้โพสต์โชว์รูปร่าง
พร้อมเพลียวแบบทันตาคุณดูฝั่งซ้ายตอนยังไม่คลอด
ฝั่งขวานี่คลอดมาไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคุณโอ้โหผอมเพลียวเรียบร้อยเลยทีเดียว
งานนี้ค่ะชาวเน็ตก็มาชื่นชมกันนะคะหุ่นสวยของคุณน้ำฝน
รวมไปถึงถามหาเคล็ดลับการดูแลรูปร่างจากคุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ด้วยนะคะ
ลูกสาวเธอชื่อว่าน้องทาเรียหน้าตาน่ารักน่าดูมากด้วยความเป็นลูกครึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วอยากจะท้องสักสองสามท้องให้คุณ
ใช่คือต้องบอกว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาจะกังวลว่าถ้าเกิดว่าท้องแล้วเนี่ย
คลอดออกมาแล้วเนี่ยร่างกายมันจะไม่ปกติไง
น้ำหนักก็ลดยากไหนจะควบคุมอารมณ์ยากอีก
บอกไว้เลยว่าใครที่จะเป็นคุณแม่เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่น
ออกกำลังกายฟิตเอาไว้ก่อนพอท้องปุ๊บน้องคลอดปั๊บทุกอย่างเพอร์เฟคเหมือนเดิ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าคุณแม่หลายคนนะสตรองมาก
มาออกกำลังกายในขณะที่ตัวเองกำลังตั้งคันอยู่แต่ต้องระมัดระวังนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของบรรดาเทรนเนอร์กันด้วยนะคะ
เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายแต่การออกกำลังกายยังไงมันก็ดีเสมอนะคะคุณผู้ชม